ให้เกียรติในฐานะที่อาตมาเป็นเจ้าอาวาส
เขาที่จะพังประตูเข้ามาให้ได้เมื่อเช้าเนี่ย
ทุบประตูดังปังปังเลย
อืมมันน่าเกลียดมากอะ
ทั้งที่อัตมาก็เป็นพระเทระผู้ใหญ่ในวัด
ดูแลพระเนรในวัดตลอดมา
ให้ความอุปการะเลี้ยงดูตลอด
ให้การศึกษาอะไรต่าง

ครับไม่นึกว่าเขาจะทำตัวขนาดนี้
พวกนี้มันไม่เป็นความจริงอย่างที่เขาเข้าใจอย่างอัตมา
เพราะว่าอัตมาก็ดูแลพระพระหมูก็
เป็นในฐานะลูกศิษย์หรือลูกลูกชาย
ตลอดแต่เขาเข้าหาใส่ร้ายตลอดเวลาเลย
มันก็ไม่เป็นความจริงอย่างที่อย่างที่เขากล่าวหา

จนกว่า จะจากกัน ตลอดสิ้นชีวิตอย่างนั้น
รักเขาเหมือนกับลูกชายนะ

ติดตามหลวงพ่อ

หาว่า ลักพาตัว

คือรอเรือนะ แต่ถ้าลักพาตัว
คือรอลิงอันนี้ กลุ่มที่เขา

จะบานปลายถึงขนาด รวมตัวกัน
ก่อบอดขนาดนี้

ไม่ไว้หน้า ถ้าเปรียบหลวง
พ่อเหมือนพ่อบ้านอะ
หรือเจ้าของบ้าน

กับพ่อ ฝากว่า

ของ โยมทนายอนันตชัยมาต

ก็ยังชื่นชมแล้วก็ยินดีที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาภายในวัดไง
แต่บางครั้งอยากให้ฟังนิดหนึ่งว่าสาเหตุที่แท้จริงเป็นยังไง
ไม่ใช่ว่าพวกมากลากไปลากกันไปตกเหวให้หมดอย่างนี้มัน
อยู่ไม่ได้หรอก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทย
รัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ